เอาล่ะเรามาดูเรื่องของหลอกทำสวย
ผู้หญิงคนหนึ่งนะไปนั่งอยู่ในร้านเสริมสวย
แล้วก็บอกทางร้านบอกว่าสปาผมให้หน่อย
ฟอกสีให้หน่อยนะทำนู่นทำนี่ให้หน่อยฉันอยากจะสวย

เพราะทางร้านทำมาสวยเหลือเกินแล้วก็ ห้าพัน บาทนะ

แต่ลูกค้ารายนี้ออกอุบายบอกว่าเดี๋ยวขอออกไปรับเพื่อนก่อนนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจ่ายตังค์ให้

ปรากฏว่าหายจ๋อยเลย
สุดท้ายสวยจังตังอยู่ครบ
แต่สวยแบบครึ่งกลางคุณ
เพราะว่าผมมันก็ยังเปียกอยู่ส่วนหนึ่ง

แต่ทำสีฟอกสีทำสปาอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็ถือว่าเกือบจะเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
สรุปสวยไม่เสร็จ สวยไม่เสร็จนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านก็เห็นว่า
นี่ครับช่างทำผมสองคน

เธอก็ทำทีเป็นโทรศัพท์พูดคุยไปด้วย

มิจฉาชีพรายนี้ลูกค้าลายนี้นะฮะ
เข้ามาในร้านบอกจะทำผมฟอกสี

ทางร้านก็ให้บริการไปตามปกตินะครับ

ช่างนี้โอ้โหฝีมือดีนะเนี่ยทำสวยเชียว
แล้วก็ยังโทรศัพท์แกล้งไปชวนเพื่อนอีกคน
บอกว่าเธอมายืดผมสิร้านนี้เขาทำดีนะ
แล้วก็ยังตีเนียนต่อราคาให้เพื่อนเสร็จสับเลยนะครับ
กระทั่งทางพนักงานทำผมเสร็จเกือบทุกขั้นตอนแล้ว
คือทำสีก็ทำสปาก็ทำ
ก็เหลือแค่เป่าผมให้แห้ง
แต่ก็เหลือยังไม่ได้แต่งหน้าให้เท่านั้น

เดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนไปผมเปียกนี้แหละ

ผมเปียกแล้วเดี๋ยวมาเป่ามาใดให้สวยนะ

ปรากฏว่าออกไปแล้วไม่กลับเข้ามาอีก
ค่าเสียหายที่ช่างเขาทำไปเนี่ย
ค่าสีค่าฟอกค่าย้อมค่าสปาเนี่ย ห้าพันห้าร้อย บาท
จ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านเสริมสวย
ห้างสรรพสินค้าโลตัสอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี

ส่วนที่นำมาโพสต์เพื่อเตือนภัยเพื่อนร้านเสริมสวยด้วยกัน
ให้ระวังมิจฉาชีพผู้หญิงร่างทวมคนนี้
กลัวว่าจะไปทำสวยร้านอื่นอีก
หรือว่าแบบนี้คุณออกไปแล้วไปอีกร้านหนึ่ง
ช่วยใดผมให้หน่อยเป่าผมให้หน่อยแต่งหน้าให้หน่อย

แล้วก็บอกเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนก็ไปเลย

มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้หลายรูปแบบนะ ใช่ค่ะ ใช่ครับ